ลุกเหมือนกันค่ะทั้งใหญ่ ทั้งยาวทั้งดุมันบุกเข้ามามาที่ไหนยังไงไปดูค่ะ
ไหมคะคุณทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งดุตัวเงินตัวทองโอ้ยหมุนติวติวติวเลย เฮ้ย ขนลุก เหมือนกัน คือน้องเนี่ยตัวใหญ่ไซเบิ้มแล้วก็เข้าไปในครัวของบ้านของชาวบ้านที่จังหวัดกระบี่ น้องแรงเยอะมาก
ท่าทางมันคุณชนะเห็นไหมดุร้ายร้ายใช่ไหมคะฟาดหางฟาด
มาแถมอ้าปากทำท่าเหมือนจะกัดอะ
บ้านหลังนี้นะคะบ้านเลขที่หนึ่งหกสี่หมู่แปดตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านให้มาช่วยที
ตัวเงินตัวทองตัวนี้มาจากที่ไหนก็ไม่รู้

เจ้าหน้าที่ก็มาเลยพร้อมกับอุปกรณ์ประจำก็คือ

จัดการคล้องไปที่หัวมันได้แล้วนะ

ลากแทะออกจากบ้านอย่างนี้
ไม่ไป ไม่ไป

ไม่ไป เออน้องก็เกาะแน่นเหมือนกันนะ
สุดท้ายไปไปก็ไปก็จับได้กันนะคะคุณผู้ชมแบบนี้แหละ
โอ้โหเห็นตัวเต็มออกมาดูหน้าบ้านอุทานว่า
นี่มันจราเข้หรือเปล่าเนี่ย ตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่
ตัวมันยาวสองเมตรเลยนะคุณสองเมตรแล้วน้ำหนักน้ำหนักประมาณสามสิบกิโลกรัม
ฤทธิ์ก็เยอะตอนแรกเนี่ยโอ้โหกว่าจะจับได้กันเหงื่อตกเหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้นอนนิ่งเอามือไขว้หลังและเจ้าหน้าที่เขาก็จัดการ
มัดแล้วไงก็ต้องลากมันขึ้นรถมันตัวใหญ่
จะนำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงเนี่ยปล่อยแล้วเห็นไหม

งอนนะ ต้องมาโดนตัวเลยไปเลย ไปเองก็ได้
บอกให้อยู่ก็ไม่อยู่ไปเลยไปแล้วจ้ะ กลับเข้าคืนคืนสู่ธรรมชาติ